ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ประกอบการภัตตาคารร้านอาหาร กระจองงอแงเลยครับ
คือเขาเข้าใจเขายอมรับกับชะตากรรมที่ต้องเผชิญความเดือดร้อน
จากมาตรการของของภาครัฐของสบค แต่ว่าเขาอยากให้มันมีความยุติธรรม
กับสังคมเกิดขึ้นเพราะว่าคราวนี้เนี่ย
ตกเป็นเหยื่อสังเวยโทษที่พวกเขาไม่ได้ก่อ
คือเขาต้องปิดสามทุ่มในพื้นที่จากห้าจังหวัด
ที่เป็นพื้นที่สีแดงรวมทั้งกอทม ปิดสามทุ่ม
ขายเหล้าไม่ได้เอาเหล้าไปนั่งดื่มก็ไม่ได้
ตกเป็นเหยื่อโดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
การติดเชื้อไม่ได้เกิดจากร้านอาหาร
เพราะร้านอาหารเนี่ยเจ้าของร้านเขาระมัดระวังกันอยู่แล้ว
เขาบริหารจัดการให้ลูกค้าปฏิบัติตามกฎระเบียบอยู่แล้ว
เขากำหนดอะไรมาก็พร้อมจะให้ความร่วมมือ
กับได้เปิดร้านขายต่อ
แต่ว่าการระบาดรอบนี้มันเกิดจากไหนครับ
จากผับจากบาร์ครับ
ทำไมถึงเกิดจากผับจากบาร์ครับ
เพราะผับบาละเลยฝ่าฝืนกฎเกณฑ์กติกา
โดยเฉพาะเอากันง่ายเลย
เปิดร้านเปิดผับเปิดบาร์เกินกว่าเวลาที่สคบ.
คนนักเที่ยวกลางคืนเนี่ยเขารู้กันครับ
ผับบาร์หลายแห่ง
เปิดกันได้ไปถึงกี่โมงรู้ไหมครับ

ก็ใช้วิธีการก็คือ

แต่ว่าลูกค้ายังอยู่กันในร้าน

ลูกค้าก็ดื่มกินกันต่อไปได้
คำถามก็คือทำไมผับบาร์เหล่านั้นถึงทำอย่างนี้ได้

ใครก็รู้ว่าเพราะ
เขาส่งสวยให้ตำรวจท้องที่
รวมไปถึงตำรวจหน่วยอื่น
ที่ให้คุณให้โทษกับเขาได้

แล้วพอดึกดื่นกินเหล้ากันเต็มที่
แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกัน
ไม่คำนึงถึงอะไรทั้งนั้น
ฉะนั้นนายกอย่าโทษแต่ว่า
นักท่องเที่ยวขาดความสำนึกอย่างเดียว
นายกต้องโทษใครครับ
โทษเจ้าของสถานบริการผับบาร์
ฝ่าฝืนกฎหมาย สอง นายกต้องจัดการกับตำรวจที่ปล่อยปละละเลย
ให้ผับบาร์เปิดเกินเวลา และทำผิดกฎหมาย
อย่างที่บอกเนี่ยบางแห่งปล่อยให้คนไปแออัดยัดเยียด
เบียดเสียดกันหลายร้อย บางแห่งนี้ก็บอกโอ้โหจะถึงพันหรือเปล่า
คือสนุกสนานกันอย่างเมามัน ยิ่งเบียดเสียดกันมากยิ่งสนุกมาก
แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะครับ พลึบพลับขึ้นมาเป็นไฟลามทุ่ง
คำถามก็คือว่าทำไมนายกที่คุมงานตำรวจ ไม่จัดการกับตำรวจที่ปล่อยปละละเลยเหล่านี้ล่ะครับ
ฉะนั้นถ้าจะเกาให้ถูกที่คันเนี่ย นายกต้องจัดการกับตำรวจท้องที่ ที่ปล่อยปละละเลย จะโดยสมรู้ร่วมคิดกันจะโดยเขาจ่ายสวยหรืออะไรก็ตามแต่ ต้องจัดการ เหมือนกับที่นายกพยายามจะสอบหาว่า
คราวที่แล้วเนี่ย มีเจ้าหน้าที่หลายระดับที่ปล่อยประละเลย
ให้นายหน้านำแรงงานต่างด้าวเข้ามา
แล้วก็มาเกิดเป็นต้นต่อขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนั้นเนี่ยนายกตั้งคณะกรรมการ
เอาคุณชาญชาวชายานุกิจมาเป็นประธาน
แล้วให้สอบสวนรายละเอียดว่า
ให้นำคนต่างด้าวผิดกฎหมาย
เข้ามาถึงกลางเมืองสมุทรสาคร
แล้วกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่
กรรมการเขาก็หาข้อมูลประชุมกันไปแล้วหลายรอบนี่ครับ
จนป่านนี้ มีใครได้ยินมั้งครับว่า
ข้าราชการระดับไหนได้รับการลงโทษถูกลงโทษ
เพราะปล่อยประละเลย ไม่มีครับ
ตั้งกรรมการขึ้นมาก็ก็หาข้อมูลไป
แต่ว่าไม่นำไปสู่การลงโทษ
แต่คราวนี้เนี่ย ต้นต่อของปัญหาไม่ต้องไปตั้งกรรมการ
หาข้อมูลที่ไหนเลยครับ
ผับบาร์ที่เปิดเกินเวลานั่นแหละเป็นต้นเหตุ
ตำรวจท้องที่ที่ควบคุมดูแล
ผับบาร์ในท้องที่ของตัวเองแล้วปล่อยประละเลย
ให้เปิดกันได้เกินเวลาให้ไปอยู่กันเบียดเสียด
นั่นแหละต้องรับผิดชอบเห็นกันชัดเลยครับ
เห็นกันชัดแล้วว่านี่คือต้นต่อของปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งตำนานตำรวจรับสวยจากสถานบริการเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก มันเกิดมาตั้งนานแล้วใครก็รู้
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีผลเสียกระทบต่อภาพรวม
ต่อสังคมมากขนาดนี้ แต่คราวนี้ผลของมันคือ
การระบาดเชื้อโควิด ที่มีสถานบันเทิงเหล่านั้นเป็นต้นต่อ
แล้วก็ส่งผลเสียหายไปในวงก้านวงกว้าง ประเมินกันไม่ได้ว่าเกิดความเสียหายเท่าไหร่
แล้วสุดท้ายเพื่อนร่วมอาชีพที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน
ก็พลอยเดือดร้อนไปหมดโดยเฉพาะร้านอาหาร
ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวไม่ได้เป็นต้นต่อ
ล่าสุดเนี่ยคุณธนิวัลกุลมงคล
นายกสมาคมพัฒนาการไทย เขาออกโรงส่งหนังสือถึงนายก
คล้ายกับว่าขอให้ทบทวนเวลาปิดร้านอาหารใหม่
เพราะว่าร้านอาหารมีหลายแบบ
ร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารประเภทข้าวข้าวต้มโต้รุ่ง
ร้านอาหารประเภทสตรีทฟู้ดริมฟุตบาท
ร้านอาหารประเภทนี้เขาเปิดขายหกโมงหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่ง
แล้วพอไปบังคับให้เขาปิดสามทุ่ม

แล้วร้านอาหารประเภทนี้มีมากมาย
และเป็นร้านอาหารของประเภทที่ว่าไม่ใช่ธุรกิจใหญ่

พอเลี้ยงครอบครัวไปได้หาวันนี้กินพรุ่งนี้
ส่วนใหญ่ก็ขายเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปวัน

ฉะนั้นลองพิจารณาประเภทของร้านอาหารกันใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
เพื่อทบทวนการสั่งปิดสามทุ่มในจังหวัดโซนสีแดง
ก็คือกอทมนนทบุรีสมุทรประการปทุมธานี นครปฐม

ฉะนั้นก็ลองดูว่าจะยืดหยุ่นทบทวนยังไง
อย่างน้อยร้านอาหารประเภทนี้ เขายังจะพอ
พอจะทำมาหากินอยู่ได้
อันนี้ก็นำข้อมูลความเดือดร้อน
มาบอกกล่าวกันอีกทีหนึ่งในขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ